เราไปดูเรื่องของชิมช็อปใช้กันหน่อยละกัน คึกคัก
เฟสสามมันเริ่มขึ้นเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมา
คือเอาจริงคำว่าคึกคักเฟสหนึ่งเฟสสอง

ใช่แต่พอมันมีเฟส๓แบบนี้

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางธนาคารรัฐเองเขาก็มีการจัดชิงโชค
ลุ้นทองคำในช่วงโค้งสุดท้ายนั่นแหละ
คือหวังจะกระตุ้นไงให้คนเข้ามาร่วมลงทะเบียนชิมช็อปใช้ในเฟสสาม
คือคนบอกว่าลักษณะมันไม่เหมือนเฟสหนึ่งไงคุณ
เฟสหนึ่งก็ได้เงินเลยในกระเป๋าแรก หนึ่งพัน บาท

และอย่างคนที่ลงไปเฟสหนึ่งเฟสสองก็มีพอสมควรแล้ว
ใช่ค่ะอย่างดิฉันเองอย่างนี้ลงไปตั้งแต่เฟสหนึ่งแล้ว
มันก็อาจจะแบบพอมาเฟสสามอีกมันก็ต้องเติมเงินในกระเป๋าอะค่ะ
ทีนี้พอหลังจากที่มีการเปิดให้ประชาชนทั่วไป
เขาได้ลงทะเบียนชิมช็อปใช้ในเฟสสาม
ตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
จำนวนหนึ่งล้านห้าแสนคนก็แบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบหนึ่งก็ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คน
คือประชาชนก็ทยอยมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าบรรยากาศการลงทะเบียนมันอาจจะไม่ได้คึกคักมาก

กว่าผู้ลงทะเบียนจะครบตามจำนวน
มันต่างจากตอนชิมช็อปใช้ในสองเฟสแรกไงคะ

เปิดลงทะเบียนแป๊บเดียว
บางทีไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้วนะคะ

แต่อันนี้อาจจะช้านิดนึง
โดยเรื่องนี้ค่ะนายพยงศรีวณิช
กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย
ก็เปิดเผยนะคะบอกว่ามีการจัดโครงการ

ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมต้นปีหน้าค่ะ

ซึ่งผู้ที่รับสิทธิ์ในชิมช็อปใช้ในเฟสที่สามเนี่ยนะ
แล้วก็มีการขยายมาตรการเพิ่มเติม
ให้สามารถใช้จ่ายได้ทุกจังหวัด
แล้วก็ขยายระยะเวลาในการใช้จ่าย
ยาวไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หก
ใช่อันนี้แหละที่แตกต่างแล้วก็เด่นชัดที่สุด
หรือว่าเงินคืนสูงสุดร้อยละยี่สิบนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไป
อันนี้เน้นย้ำเป็นการลงทะเบียนของผู้สูงอายุ
ปีขึ้นไป ห้าแสน คนนะคะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วยเผื่อลูกหลานอยู่ที่บ้าน
จะได้ช่วยลงทะเบียนให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ
ใช่แล้วค่ะลงทะเบียนเสร็จแล้วก็เอาไปชิมไปช็อปไปใช้
ไปท่องเที่ยวกันได้ตามสบายเลยนะคะ